ก็เป็นภาพของประสบกรณิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่านะครับ
พร้อมใจกันแสดงความอาลัยแล้วก็ทำความดีเพื่อถวายแด่พระองค์ท่านนะครับ
อย่างเช่นผู้คนในแวดวงบันเทิงนะครับ
วันนี้ก็ได้แสดงความอาลัยพร้อมกับทำความดี
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเช่นกันครับ
คุณผู้ชมครับ เนื่องในวันครบหนึ่งปีวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
จากคนบันเทิงในวันนี้ที่จะโพสต์แสดงความอาลัย
แด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้ว ยังมีการทำความดีด้วยนะครับ
อย่างเช่นภาพที่ท่านเห็นก็คือนักแสดงสาวที่พร้อมใจกันเข้าวัดปฏิบัติธรรม
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านอีกด้วย
และนี่คือภาพที่คุณหนิงปณิตานักแสดงสาวชื่อดัง
ตัดสินใจเข้าพิธีปลงผมบวชชีเป็นเวลาเจ็ดวันณเสถียรธรรมสถาน
ในโครงการบวชพุทธสาวิกาศีลสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ชีวิตถวายพ่อ เจ็ดสิบ ปี เจ็ดสิบ ล้านความดี
อนุสาวรีย์มีชีวิตถวายพ่อ โดยแม่ชีสันสนีเสถียรสุดเป็นประธานในการขลิบผมครับ
มันเป็นโอกาสดีที่ บวชให้กับพระองค์ท่านพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศด้วย
อีกโอกาสหนึ่งก็คือแม่หนิงไม่มีลูกผู้ชายหนิงมีหนิงเป็นลูกผู้หญิงทั้งหมดเนาะก็เหมือน เหมือนทดแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วย
แล้วลูกเองก็เป็นผู้หญิงและการที่พุทธสาวิกาบวชการที่หนิงจะสอนหรือว่าจะอบรมอะไรลูกเนี่ย
จากนี้ยังมีบุคคลในแวดวงบันเทิงอีกบางส่วนนะครับ
ที่ได้ละทางโลกตัดสินใจนุ่งขาวห่มขาวเข้าวัดปฏิบัติธรรม
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
อย่างเช่นคุณตั๊กบงกฎนะฮะแล้วก็ น้ำชาจิรณัฐด้วยนะครับ